อยากชวนมาดูในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำกันหน่อย
เพราะว่าระยะหลังเรานำเสนอข่าวกันเยอะ
แล้วก็ประสบปัญหาค่อนข้างหนักขึ้นเรื่อยๆกับปัญหาน้ำท่วม ปัญหาภัยแล้ง
ซึ่งสะท้อนไปถึงเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะคะ
รวมถึงความต้องการใช้น้ำที่สวนทางกับปริมาณน้ำที่กักเก็บได้ในแต่ละปีค่ะ
เพราะฉะนั้นมีการจัดสัมมนาขึ้นมาแล้วนะคะ
เพื่อที่จะให้ภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ประชาสังคม
ได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้รวมถึงข้อเสนอแนะ
เพื่อจะนำไปสู่การบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย จัดงาน Thailand Sustainable Water Management Forum สองพันสิบหก เพื่อผนึกกำลังทุกภาคส่วน ร่วมหาแนวทางการจัดการน้ำเพื่อแก้วิกฤตน้ำแล้งน้ำท่วม พร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต้นแบบวิธีบริหารจัดการน้ำที่ดี โดยผู้เชี่ยวชาญจากประเทศอิสราเอล สิงคโปร์ และเนเธอร์แลนด์
ก็หวังกันนะฮะว่าบทเรียนจากทั้งทั้งสามประเทศเนี่ย
ก็จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเรียนรู้
เข้ามาใช้ในการแก้ปัญหาของประเทศ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้รับฟังข้อเสนอและให้แนวทางแก้ไขปัญหา
เพื่อนำไปสู่การรวมพลังแก้วิกฤตน้ำอย่างยั่งยืน
ภายในงานยังมีการสัมมนาร่วมกัน
ระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน
เพื่อหาแนวทางในการบริหารจัดการน้ำ
และนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทย